ยงต่ำมาเลยผมกลัวคุณผู้ชมดุ
แต่มันเป็นข่าวแล้วครับถ้าทานอาหารอยู่ต้องขออภัยด้วย
กองทัพเรือสั่งลงโทษจ่าโทนะฮะแม่
ก็ไปสั่งให้ทหารดื่มอสุจิไม่รู้ตัวเองกล้าดื่มหรือเปล่า
สั่งให้เขาดื่มค่ะหน้าย่นเลย คือเรื่องนี้ถ้าใครเจอ
นี่แค่ได้ยินก็รับไม่ได้แล้วนะ
เหตุการณ์จะเป็นยังไงดูคลิปก่อนก็แล้วกัน เรียกวุ้นอันแสนอร่อยใช่ไหม ปรุงรสปรุงรส ใครอ้วกเอาใหม่เข้าใจไหม เอาชูชูชู เอาชูขึ้นมา
เอาดิเอาดิมากินกินกิน เอาดิเอาดิเอาดิ นี่ไม่ได้นอนอะไม่ได้เปิดอะเอาดิเอา
มีการกำชับด้วยนะอย่าแหวะนะเดี๋ยวให้กินใหม่
โอ้โหไม่มีใครอยากกินหรอกครับเพจคนคนข่าวเมืองปฐุม
เอามาโพสต์ไว้ตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือเปล่า
นะฮะเป็นการบังคับทหารให้ดื่มอสุจิครับ
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ก็นี่แหละฮะ
คือเป็นการรับน้องผลัดหนึ่งทับหกสี่นะฮะ
กรมรอปภนยกองร้อยบก.
คนสั่งชื่อจาโททักษิณนะครับ
คลิปนี้โพสต์นะฮะโอ้โหแน่นอนครับ
มีคนมาแสดงความคิดเห็นเพียบ

พลเรือโทปกครองบนธาตุพลินโฆษกองทัพเรือ
บอกว่าตรวจสอบแล้วนะเป็นเรื่องจริงครับคุณผู้ชม
เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ผู้ก่อเหตุคือจ่าโททักษิณหงอกพิไล
สังกัดกองร้อยบังคับการกรมรักษาความปลอดภัย
หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะฮะ
ขณะนั้นเขาเป็นครูฝึกครับนะครับ
เป็นครูฝึกให้แก่ทหารกองประจำการ
หลังเกิดเหตุผู้บังคับประชาต้นสังกัดของจ่าโททักษิณ
ทราบเรื่องสั่งย้ายจาโททักษิณไปทำหน้าที่อื่นนะฮะ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับ

จะต้องถูกลงโทษทางวินัยสูงสุดครับ

แสดงความเสียใจไปยังทหารและครอบครัวที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ยืนยันว่าไม่เคยมีนโยบาย

ในการลงโทษทหารกองประจำการ
เนื่องจากต้องคำนึงถึงหลักสิทธิมนุษยชน

พอทำแบบนี้แล้วคนเขาพูดถึงภาพลักษณ์ของทหารไม่ดี

ตอนนี้ก็ต้องติดตามนะคะการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
แล้วดูว่าจะมีบทลงโทษยังไง

แล้วก็ถ้าเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง
คนที่ถูกบังคับให้ดื่ม
ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ถูกกระทำเป็นผู้เสียหาย